คุณผู้ชมค่ะยังอยู่กันที่เรื่องของบุญ

หลายคนก็มองหาที่ที่จะทำให้เราแบบไปไหว้บูชามา
แล้วแบบว่ามีแต่สิ่งดีหนุนนำให้ตลอดทั้งปี

ไม่พลาดค่ะเสริมความปังรับปีกระต่ายกันไปเลย

แซมมี่นี่นะไปเยือนวัดคันธารามที่อำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชม
เพื่อร่วมทอดผ้าป่าถวายต้นเงิน
โดยมีหมอดูชื่อดังแม่หมอดูต๊อกแต๊กเอโฟไง

ซึ่งแซมมี่แล้วก็หมอดูต๊อกแต๊กนี่นะ
โพสต์ภาพยืนถ่ายหน้ากองผ้าป่าสามัคคีทั้งคู่

ที่เป็นเสาสีแดงไม่ใช่เสาปูนนะ

นี่คือกองผ้าป่านะสวยเด่นมาแต่ไกลเลย

เป็นจำนวนเงินนะกองบุญละหนึ่งแสนบาทนะ
เลขเด่นชัดอยู่ด้านหลังคุณผู้ชมค่ะ

กองไงเลขสิบอะไรอย่างนี้

แบบนี้ไม่ได้ว่าจะชี้นำอะไรเล่าให้ฟังเฉย

แซมมี่ก็ยังได้ร่วมพิธีสืบชะตา

เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะคะ
พิธีเขาทำยังไงกันเขาก็นั่งทำพิธีสะดอกเคราะห์
มีสายสินพันรอบศีรษะค่ะ

แล้วก็รดน้ำมนต์เสร็จสิ้นพิธี
แซมมี่บอกว่าหลังจากที่ได้ทำนี่นะ
เริ่มต้นปีด้วยบุญใหญ่ขอบคุณแม่ต๊อกแต๊กนะ
ชวนมาร่วมบุญทอดผ้าป่าถวายต้นเงิน
มาแบบปุ๊บปั๊บแต่ยินดีมา
แล้วก็ยังทำพิธีสืบชะตาสะดอกเคราะห

ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ

ได้ร่วมบุญใหญ่แล้วก็ทำพิธีเสริมชะตารับความปัง

เชื่อว่าปีนี้สาวแซมมี่ต้องปังทุกเรื่องแน่นอนนะคะ

เท่าไหร่ต้นผ้าป่าเท่าไหร่สิบต้น

หนึ่ง อ่าว่ากันไป เอาล่ะ

ออกมาก็นี่หนึ่งหนึ่งหกแล้วค่ะ
ขำข่าวก็ถือว่าเป็นเรื่องแบบนี้ให้ลุ้นกันก็ละกัน